ก็เวลาซักผ้านี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะ
จังหวะไม่ดีแล้วก็ผมบอกเลยนะ
อยู่วูบหายไปเลยนะจะบอกให้
อย่างที่บอกหายไปเลย

ลุประตูมิติไปเลย

นี่จะเก็บผ้าเราบ้างเก็บอะไรสักอย่าง
มันอีกนิดเดียวได้แล้วแต่ว่า

ตีรังกาลาวด็อกฟิกแฟค
ลงนี่แหม ไม่ใช่สิบคะแนนสิบคะแนนนะ
ให้เท่าไหร่อะ ไม่เหลือสักแต้มเลย
ลงผิดจังหวะแบบนี้ได้ยังไง
ปะโถก็ล่วงไปเพราะว่ามันลึกอะ
แต่บางทีเราก็คิดว่าเออมันนิดเดียวนะเอื้อมไปเดี๋ยวก็ถึง
เดี๋ยวก็ถึง ถึงจริงครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อีกนิดนิดนิดเดียว
เออถึงเลย ใช่ครับ ถึงพื้น
เรียบร้อยครับยังดียังกลับข้ามมาได้
เหรอคุณเอวเขาจะหักไหมนะคะ
นั่นสิเอวจะหักอยู่แล้วปะโถเอ้ย
ให้ดูกันฝากเตือนนะเรื่องของการเก็บผ้า

อยู่แบบว่าตึกสูงแล้วภาพตกหล่นไป